อ่ามีเรื่องมาเตือนพี่น้องชาวปากใต้นะคะ
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นที่พัทธลุงค่ะ
แต่คาดกันว่าแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้
ระเวนก่อเหตุไปทั่วปากใต้เลยนะคะ

เข้าไปในบ้านประชาชนนี่เห็นไหมผู้ก่อเหตุเนี่ย

เรียกเพื่อนมาไงเรียกพวกมาเข้ามาในบ้านของชาวบ้านแล้วบอกว่า
เนี่ยคัทเอาท์มันเก่าแล้วนะมันเสียแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้ารัดวงจรแล้วเดี๋ยวจะไฟไหม้เหมือนข่าว

แล้วนี่ผมเป็นพนักงานการไฟฟ้าเดี๋ยวผมมาซ่อมมาดูแลให้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมมันมีที่มาและที่ไปนะคะ
ว่าทำไมชาวบ้านถึงเชื่อเอาจริงชาวบ้านเขาก็
ไม่ได้ว่าจะเชื่อเลยนะคะมันมีต้นเรื่องมาก่อน
เดี๋ยวค่อยค่อยเล่ากันค่ะนี่ค่ะบ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
กล้องวงจรปิดนะคะผู้เสียหายท่านแรกชื่อว่า
คุณรมรินบุตรทองอายุหกสิบหกปีแล้วนะคะ
คุณป้าแล้วนะ เออคุณป้าคุณยายแล้วนะคะ
เป็นชาวบ้านหนองเหรียงตำบลบ้านนาอำเภอศรีนคริน
จังหวัดพัทธลุงค่ะผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพได้เห็นไหมคะ

เหมือนเจ้าหน้าที่เลยนะ เหมือนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเลย

ที่น่าเชื่อกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมพี่บุ๊คดอม
มีบัตรพนักงานการไฟฟ้าด้วยห้อยอยู่ที่คอ
เดินมาพูดคุยกับคุณป้าคุณยายท่านนี้แหละค่ะ
แล้วก็บอกเดี๋ยวขอเข้าไปดูระบบไฟฟ้าในบ้าน

จากนั้นมิจฉาชีพรายนี้ก็ออกอุบายบอกว่า

ไฟอาจจะช็อตไฟอาจจะรั่วแล้วไฟอาจจะไหม้บ้านได้นะคะ

เขาบอกว่าเอ๊ะแต่เขาไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เตรียมไว้นะ

บอกว่าอ๋อในรถมีมีขาย

ปกติราคาคัทเอาท์เท่าไหร่ได้คะ

นี่ค่ะรวมค่าเปลี่ยนค่าคัทเอาท์ สี่พันเก้าร้อย บาท

คุณป้าแกเปลี่ยนค่ะพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บไม่นานปรากฏว่าไฟดับทั้งบ้านเลยแต่มิจฉาชีพแก๊งนี้แผ่นไปแล้วนะคะ

ใช่ค่ะได้เงินไปแล้วหนีไปแล้วด้วยค่ะ
นี่คัทเอาท์ที่เอามาเปลี่ยนใหม่มันก็ดูใหม่ดีนะ
แต่มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ทีนี้พอใกล้กับจะพบค่ำแล้วเนี่ยนะคะ

ผู้ชายคนนี้แหละที่อ้างว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ปลายสายตอบมาแค่ว่าครับครับครับครับ
ครับ ครับรัวเลย แต่ไม่กลับมาค่ะ แค่ครับเท่านั้นนะคะ ครับ ครับ อืมแค่นี้เลยโอ้
แล้วปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเพิ่มเติม
พฤติกรรมพฤติการแบบนี้แก๊งมิจฉาชีพรายนี้
ไม่ได้ทำแค่บ้านของคุณยายรมรินเท่านั้นนะคะ ครับ
รู้ไหมคะชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนี่ค่ะอีกหลังหนึ่งค่ะ
ก็โดนเหมือนกันเลยค่ะ

นี่เปลี่ยนเป็นแผงคัทเอาท์ใหญ่เลยนะ
ใช่แล้วพฤติกรรมแสบมากคุณผู้ชม
โดนกันไปหลายบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
แล้วถามว่าทำไมชาวบ้านถึงเชื่อค่ะ
มันมีต้นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อนะคะ
เอาแบบนี้ก่อนแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้
เขาทำงานกันเป็นทีมมากันเป็นทีมเลยนะคะสามคน
หญิงหนึ่งชายสองขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน
พอถึงหมู่บ้านตรงนี้คนที่เป็นผู้หญิงค่ะ

คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วบอกให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยประกาศเสียงตามสายให้หน่อย

ให้ชาวบ้านได้รับทราบว่ามีบริการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้ฟรี

คิดว่าเป็นบริการให้ฟรีกับชาวบ้าน
นี่มิจฉาชีพใช้ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นกระบอกเสียงเพื่อจะไปหลอกชาวบ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็คิดว่าเป็นบริการของภาครัฐฟรี
ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลูกบ้าน

ประชาสัมพันธ์ให้กับมิจฉาชีพเสร็จสับเลย
ชาวบ้านก็ต้องเชื่อสิเนอะ ผู้ใหญ่บ้านบอกเองเลย ชาวบ้านก็เชื่อ

ประกาศเสียงตามสายกันแบบนี้ค่ะ

เขามีบริการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าฟรีครับอ๋อเป็นพี่บุ๊คพี่บุ๊คโบกไหมอะ
ลูกบ้านเราก็เชื่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ว่ามาเราก็ว่าไปนะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสุดท้ายก็เลยตกเป็นเหยื่อได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะ

ประมาณห้าหลังคาเรือนในหมู่บ้านนี้นะคะ
ก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีนครินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ละคนเนี่ยมูลค่าความเสียหายก็ต่างกันไปนะ

ทีนี้ตำรวจเชื่อว่าไอ้แก๊งนี้มันน่าจะเดินสายทั่วปักใต้เลยนะ
ทั่วภาคใต้เลยนะคะแวะเวียนไปตามหมู่บ้านต่าง
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนพี่น้องชาวภาคใต้

ถ้าเกิดเจอไอ้พฤติกรรมแบบนี้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
เพราะเชื่อว่าทำมาหลายพื้นที่แล้วนะคะ
เราเห็นว่าจะจากพัทธลุงจะเข้าสงขลาด้วยเนี่ย
ใช่ไหมจะไปอารวาสที่สงขลา
ต้องเตือนผู้ใหญ่บ้านที่สงขลาด้วยนะ
ถ้าได้ยินมาแบบนี้มีคนจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะขับกระบะมาซ่อมให้เนี่ยไม่ใช่นะ
ต้องเช็คก่อนนะเช็คไปที่การไฟฟ้าเนี่ย
แต่เราก็รอนะเกิดกลุ่มนี้เขาบอกว่า